คุณผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่พร้อมกับอากาศ
ยังคงร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะที่คนกรุงครับมองไปบนท้องฟ้า
ยังคงเต็มไปด้วยหมอกควันที่เข้ามาปกคลุม
หมอกควันเหล่านี้ไม่ได้ลอยมาจากอินโดนะครับ
แต่ว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
คล้ายกับในช่วงปลายฤดูหนาวที่ผ่านมา
นั่นก็คือการแผลลงมาของอากาศเย็นนั่นเองนะครับ
มาเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้อากาศที่อยู่ในบริเวณพื้นที่
เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับลอยออกไป
และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับถ้าหากเราดูจากภาพภาพนี้

ซึ่งกำลังเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปแถวญี่ปุ่นแถวเกาหลีนะครับ
ใครจะไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
อีกหนึ่งลูกอยู่แถวบริเวณประเทศอินเดียนะครับ
ก็เป็นหนึ่งพายุที่ดูดเอาความชื้น
ดูดเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางเช่นเดียวกัน
ดังนั้นจึงทำให้กระแสลมในเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะนิ่งสงบนะครับ
จุดที่ได้รับผลกระทบเต็มก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่มีการแผลลงมาของอากาศเย็น
มาปกคลุมบริเวณทาง น่านฟ้าเมืองไทยของเราอยู่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไร
ทำไมถึงมีหมอกนี่คือกลุ่มหมอกควันนะครับที่ลอยขึ้นไป
ปกติก็จะลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ

หมอกควันเหล่านี้ไม่สามารถที่จะระบายขึ้นไปเหมือนแต่เดิมได้นะครับ
จึงทำให้มีลักษณะเป็นหมอกควันแบบนี้
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากมีกระแสลมเข้ามาพัดเอากลุ่มหมอกควันเหล่านี้ไป
ก็จะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงนะครับ
นี่คือการคาดการณ์นะครับสีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีการปกคลุมของหมอกควัน
วันนี้จะสังเกตว่ายังคงเยอะอยู่เลยทีเดียวนะครับ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่างพรุ่งนี้ครับ
สังเกตว่าค่อยจางหายออกไปนะครับ
นั่นก็หมายความว่ากระแสลมเริ่มกลับเข้ามามีบทบาทเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้นะครับมีตกปะปลายนะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
พรุ่งนี้ก็จะค่อยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ไปจนถึงช่วงประมาณวันพุธฝนก็จะเริ่มกลับเข้ามาตกในบริเวณตอนกลางของเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ